ดูเรื่องของขโมยขโจนกันบ้างนะฮะ
ตอนนี้หกนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีจะเจ็ดโมงแล้วนะครับ

ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเกิดเหตุการณ์
มีสาวหล่อลักษณะคล้ายธอม
เขาไปก่อเหตุขโมยหรือว่าลักทรัพย์
พ่อค้าลอตเตอรี่ซึ่งเป็นคนพิการ

และลอตเตอรี่ที่ยังไม่ได้ขายถึงสามร้อยหกสิบใบ

อายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปีตัดผมสั้น

เสื้อยืดแขนสั้นกางเกงขาสั้น

พิการตาบอดทั้งสองข้าง

หยิบกระเป๋าของนายอนันต์หลบหนีไป
ภายในกระเป๋ามีเอกสารสำคัญหลายอย่างนะคะ
บัตรผู้พิการสมุดบัญชีธนาคาร
รวมถึงสลากกินแบ่งรัฐบาล

เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สามร้อยหกสิบใบ

ซึ่งนายอนันต์ผู้เสียหายแจ้งความไว้แล้วนะคะ
ที่สพเชียงใหม่

หน้าสารเจ้ากวนอูถนนขวงเมน

นายอนันต์ยังไม่ได้ขายลอตเตอรี่เลยนะคะ
ซึ่งก็หมายถึง สามร้อยหกสิบ ใบ
ซึ่งอยู่ในกระเป๋าที่คนร้ายเอาไปเนี่ย

บอกว่าตอนนี้ตำรวจก็เร่งแกะรอยคนร้าย

และกำลังประสานไปที่ทันทะสถานหญิง

ไปตรวจสอบประวัติว่าเป็นคนร้าย
ซึ่งเคยถูกจับในคดีรักทรัพย์หรือไม่
รวมทั้งเร่งตรวจสอบแฟ้มประวัติอาทยากรด้วยค่ะ